เหตุการณ์นี้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ยเขาบอกว่าลูกผู้ชายฆ่าได้หยามไม่ได้
ทำไมลูกชายผู้ใหญ่บ้านต้องมาด่าพ่อด่าแม่พวกเขาด้วยล่ะ
ก็เลยยกพวกกันไปประกาศศักดาครับปาระเบิดปั่นป่วนทั้งหมู่บ้านกลางค่ำกลางคืนเสียงดังบึ้มบึ้มบึ้มแบบนี้ฮะ
เสียงดังคล้ายระเบิดดังต่อเนื่องเลยครับ หลายลูกฮะ ช่วงประมาณสักเที่ยงคืนเศษๆกลาง
กลางดึกถ้าดูจากวันที่ในวงจรปิดเนี่ยสองตุลาคมที่ผ่านมาเที่ยงคืนสิบหกนาทีครับ
กลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาหลายคันและมีกระบะด้วยครับ
หลุดพ้นมุมกล้องไปวัยรุ่นเหล่านั้นปลาวัตถุเสียงดังคล้ายระเบิด
บึ้มบึ้มบึ้มเกือบสิบครั้งนะฮะ
คาดว่าเป็นการยกพวกกันมาประกาศศักดาหลังจากตามหาคู่อริ
ต้องการที่จะล้างแค้นเอาคืนหรือไม่อย่างไร
ชาวบ้านในพื้นที่บ้านว่านครับ
ตำบลดอนกลอยอำเภอพิบูรรักษ์จังหวัดอุดรธานีหวาดผวาไปตามๆกัน
ยังไม่พอครับ ถ่ายภาพหมู่ด้วยเดี๋ยวลองดูภาพหมู่หน่อยฮะ ค่ะ

เป็นภาพหมู่ประกาศศักดาท้าทายแบบ นี้ฮะ โอ้โ ฮ
ในมือของเขาถือคล้ายอาวุธเลยฮะคนที่อยู่ยอดสุดนะฮะ
คือคิดว่ามันเท่หรือหรือยังไงอะคะ
คิดว่าคนจะชมใช่ไหมคะเห็นรูปแบบนี้
เนี่ยครับมาถ่ายภาพแล้วก็ชูอาวุธกันถืออาวุธกันแบบนี้ฮะ
เกือบสามสิบคนนะครับหนำซ้ำ
สิ่งที่พวกเขาทำไปทำลายทรัพย์สินราชการเสียหาย
แท่งแบรีเออร์ เอ่ยกรวยส้ม เอ่ย ไปทำลายหมดเลยครับ อื ม
เสาล้มลุกกลางถนนที่เขาจะตั้งกั้นเลนเอาไว้อะฮะ ค่ะ
ไปฟันไปพังจนมันหักมันล้มแบบนี้

เหล่านี้เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นครับ
เป็นความรับผิดชอบดูแลของแขวงการทางหนองหานสองอำเภอหนองหาน
นี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้น

เจ้าหน้าที่คาดว่าเป็นฝีมือกลุ่มวัยรุ่นจากบ้านกั้งโนนสะอาดครับ
และบ้านดอนหายโศกอำเภอหนองหาน
เป็นพื้นที่รอยต่อเชื่อมกันกับอำเภอพิบูรณรักษ์
ล่าสุดประหลัดอำเภอหนองหานไปตามตัววัยรุ่นมา
มีวัยรุ่นอายุ สิบห้า หนึ่งคน สิบเจ็ด อีกหนึ่งคน
คนนี้ครับเบื้องต้นทราบว่าเป็นฝั่งของผู้ก่อเหตุ
เพราะว่าต้องการไปประกาศศักดาและแก้แค้นลูกชายผู้ใหญ่บ้าน

ลูกชายผู้ใหญ่บ้านเขามาด่าพ่อด่าแม่พวกผมก่อน
ผมยอมไม่ได้มันหยามกันเกินไป

จะไปเคลียร์แต่ไม่เจอตัวสิ่งที่ทำก็เลยโยนระเบิดขู่
ปลาบึ้มบึ้มบึ้มบึ้มแบบนี้ฮะ
ทีนี้ประเด็นคือเขาอ้างว่าลูกชายผู้ใหญ่บ้านมาด่าพ่อแม่เขาใช่ไหมครับ

ตกลงแล้วลูกชายของผู้ใหญ่ไปด่าเขาจริงเหรอ?
ผู้ใหญ่บ้านยืนยันผมมีแต่ลูกสาว ไม่ได้มีลูกชายเลย อา
สงสัยว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้คงเข้าใจผิด
เพราะหมู่บ้านที่ชื่อบ้านว่านเนี่ยก็มีอีกเหมือนกันนะฮะ
แต่ว่าอยู่คนละตำบลกันอยู่ไม่ได้ไกลกันหรอก
เจ้าหน้าที่รู้ตัวคนทำผิดทั้งหมดแล้ว
เดี๋ยวจะเรียกมาสอบสวนก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ